อีกหนึ่งคดีค่ะที่ต้องตามกันต่อนะคะ
วันนี้อ้ำอธิชาติเดินทางมาที่สารอาญารัชดา
เพื่อฟังคำพิพากษาหลังเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทบลูริบบอน
ที่แถลงข่าวใส่ความทำนองว่า
ตนค้างชำระค่าตัวนักแสดงละครโทรทัศน์
ชุดเจ้าเวหาที่ตอนนั้นเขาเรียกละครเรื่องนี้ว่าเจ้าปัญหานะคะซึ่งเป็นความเท็จทำให้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองด้านทนายความฝั่งจำเลยได้กล่าวขอโทษคุณอ้ำที่ทำให้เสียหายวันนี้
รู้ว่าตัวเองทำไม่ถูกพูดผิดไปหลายอย่าง
ส่วนคดีจำเลยยังติดขัดค่าโฆษณา
ลงหนังสือพิมพ์หน้าบันเทิงสามฉบับนะคะ
และชดใช้ค่าเสียหายให้คุณอ้ำอีกหนึ่งล้านบาท
ที่ยังไม่ได้ชดใช้ในตอนนี้นะคะ
ขอเวลารวบรวมเงินก่อน
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ห้ากรกฎาคมนี้
สารพิจารณาแล้วคดีนี้คู่ความตกลงกันได้
เพียงแต่จำเลยยังไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขได้
อนุญาตให้เลื่อนไปอ่านคำพิพากษา
ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกานั่นเองนะคะ
ถ้ายังจำกันได้ คดีที่คุณอ้ำเป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ย
ต้องบอกว่ายืดเยื้อมานานนะคะนับปีแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ว่าถือว่าเป็นข่าวดีของพี่อ้ำที่ได้ลบมณฑินให้กับตัวเอง
ตอนนั้นก็ตกเป็นกระแสข่าวเป็นเป้าให้คนด่าว่าเยอะเลยเหมือนกัน